เรื่องนี้กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นการเกี่ยงกันทำงานเกี่ยงกัน
ลักษณะงานคล้ายกันเลยก็คือเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย
และเจ้าหน้าที่จากรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล

และผู้ป่วยกำลังรอขอความช่วยเหลืออยู่เลยนะคะ

เขาเกี่ยงกันแบบไหนพูดว่าอะไรบ้างดูคลิปค่ะ
คำแรกที่ได้ยินนะ คำแรกที่ได้ยินจากรถพยาบาลนะเขาบอกว่า
ทำไมอาสาไม่มูฟล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อาการเป็นยังไงมั่งไหน
อธิบายมาให้ฟังดิ ไม่เห็น
อะไรน่ากลัวเลย คุณทำงานเป็นอาชีพคุณมีเงินเดือน ทำไมคุณ

นิดหน่อยไม่ได้เลยครับ เพราะผมเป็นอาสา
มันก็เติมเองทุกอย่างทำเองหมด แต่ยังต้องมานั่งเจอ
เรื่องแบบนี้ ตาย ดังดัง นี่รถกู้ชีพโรงพยาบาล
คือคนที่เห็นเหตุการณ์ไม่มีญาติพี่น้องนะ คุณลุงวันนี้คุณลุงจะทำอะไร
คืออะไรครับพวกใช้บัตรสามสิบคือมีสิทธิ์แค่นี้ใช่ไหม
คำถามก็คือเหมือนคำด่า
คนที่เขาถ่ายคลิปนี้คือฝากฝั่งของอาสาสมัครกู้ภัยนะคะ
ถ่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ชีพ

และคลิปนี้ถูกแชร์ต่อค่ะในเพจ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์ข้อความระบุแบบนี้นะคะ
รามาอาสากู้ภัยกับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล
เหมือนหน่วยงานจะเกี่ยงงอนกันในการรับเคส
จริงอย่างไรให้คลิปเล่าเรื่องและสังคมตัดสิน
คลิปต่อนิดหน่อยในเม้นต์นะคะแบบนี้ได้เหรอนะคะคำแรกที่เอราวัณถามคือ
ทำไมอาสาไม่มูฟล่ะไม่เห็นเป็นอะไรเลย
มีการถามด้วยว่าอาสากลัวโควิดเหรอแล้วเรียกมาทำไม
แถมยังมาว่าอาสาว่าแบบนี้ไม่โอเคเลยนะ
ท่านผอสาธารณสุขช่วยจัดการทีนะครับ
เลยคนนี้ชอบพูดไม่ดีใส่
พอชาวเน็ตเห็นคลิปนี้โอ้โหนี่แสดงความคิดเห็นเยอะค่ะ
ส่วนใหญ่ต่อว่ารถกู้ชีพที่เกี่ยงไม่ยอมรับผู้ป่วย
ก็บอกว่าช่วงนี้ถ้าป่วยไม่หนักมากโรงพยาบาลเขาไม่รับนะ
ทุกโรงพยาบาลแหละเพราะกลัวจะไปติดเชื้อ
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือเข้าไปแพร่
ก็บอกว่าอย่าออกตัวคอมเมนต์แรงเดี๋ยวคดีพลิกนะ
เพราะเรื่องนี้ต้องรอให้มีการตรวจสอบชัดเจนก่อนว่า

คลิปที่เราเอาให้คุณผู้ชมดูนี่เป็นฝากฝั่งของอาสาสมัครกู้ภัยนะคะ
ซึ่งก็มีความเห็นตรงกับอยากดังเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
อยากให้ทางฝั่งของโรงพยาบาลเอง
ออกมาชี้แจงบ้างนะนะคะเราจะได้รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไร
ให้โอกาสทั้งสองฝั่งนะคะได้พูดคุยนะคะ